คุณผู้ชมคะ หนึ่งถึงสอง วันนี้มีการพูดถึงพายุโซนร้อน

ที่สปปลาวเป็นคนตั้งชื่อนะคะนี่เลยค่ะคุณผู้ชม
มีความกังวลค่ะว่าพายุลูกนี้จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยหรือไม่
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าพายุโซนร้อนลูกนี้นะคะ
ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยค่ะมีทิศทางนะคะ
แนวโน้มการเคลื่อนตัวขึ้นไปยังประเทศญี่ปุ่นค่ะ
แต่พายุโซนร้อนจะไม่ขึ้นฝั่งเพราะฉะนั้นหายห่วงได้ค่ะ
ส่วนบ้านเราคุณผู้ชมค่ะสภาพอากาศค่อนข้างเป็นแบบร้อนปนฝนนะคะ
บริเวณไหนที่มีฝนตกเนี่ยฝนก็จะตกหนักเลย
ถ้าร้อนเนี่ยก็เหมือนกับเข้าสู่ฤดูแรงเนื่องจากฝนทิ้งช่วงนั่นเองค่ะ
ก่อนที่ฝนจะกลับมาตกนะคะก็กลางเดือนหน้าคุณผู้ชมหน้าคุณผู้ชม

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ